ต่อยดุระอุวัด แล้ว ไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่ญาติโยมต่อยกับ ญาติโยมไงแต่ญาติโยมอะต้องบอกว่าหลวงพี่พอหลวงพี่อยาคิด ดูสิงานบังสุกุลคนตายอะเนี่ย โอ้โหนี่ อะฮะ ครับ นี่ ผม ผมไม่อยากจะบังตรงนี้เพราะ ว่าพระเนี่ยกำลังต่อยกับพระอยู่ เออ ครับ อืม ครับ คือขึ้นคล่อม แบบนี้แล้ว อะคุณผู้ชม เหตุการณ์แบบนี้ที่ญาติโยมจะต้องห้ามกันปมเรื่องมันมาจากอะไรดูกันหน่อยไหมคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเห็นเป็นภาพ
นี้ใช่ไหม อันเนี้ยโอ้โห หมดคำจะพูดเลยค่ะ นี่คือเกิดขึ้นที่สุรินทร์ที่อำเภอจอมพระวัดแห่งหนึ่งนะ เห็นภาพอย่างนี้แล้วคุณรู้สึกยังไง ครับ
แล้วญาติที่เขานิมนต์พระไปทำพิธีบังสุกุลคนตายเนี่ย
ถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้คุณคิดดูสิพระสงฆ์ทำพิธีได้ไม่นานนะ
ปรากฏว่าเปิดศึกกันเลยคาผ้าเหลืองแบบนี้เลย

ทีนี้ฝั่งพระองค์อาจที่โดนทำร้ายเนี่ยนะเล่าให้ฟังว่าในพิธีบังสุกุลคนตายเนี่ย
เขาก็จะมีการจัดเก้าอี้ใช่ไหม ให้พระนั่งสองแถวทีเนี้ยเก้าอี้ที่แถวหลังเนี่ยครับ
พระสงฆ์นั่งเต็มหมดแล้ว มีหลวงพี่รูปหนึ่งก็มาบอกกับพระองค์อาจบอกว่า
พระองค์อาจไปนั่งข้างหน้าสิเอาบอกแบบนี้พระองค์อาจเห็นว่ามีเก้าอี้ว่างอยู่ข้างหน้าไง
หลวงพี่ที่มาพูดชื่อว่าพระเอก คุณเป็นพระเอกนะ
คือตอนที่บอกว่าให้ไปนั่งแถวหน้าเนี่ยมีเก้าอี้ว่างอยู่แต่จังหวะนั้นน่ะ
โดนพระที่ชื่อว่าเอกเนี่ยแหละถาม ถามว่าพรรษาเท่าไหร่อะอืม
พรรษาเท่าไหร่คืออะไรอะคุณคือหมายถึงบวชได้กี่พันศาแล้ว
แล้วหลังจากนั้นค่ะเปิดฉากกันเลยต่อยกันเลย
แล้วถามว่าพระองค์อาจสู้แรงไหวไหมไม่ไหวหรอกค่ะโดนคร่อมอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
ผมจะไปนั่งข้างหลังแหละแต่นี่โต๊ะมันเต็มครับ
หลวงพี่อีกองค์หนึ่งเขาบอกว่านู่นโต๊ะข้างหน้ามันว่างอยู่สามสามอันสามโต๊ะนะครับ
ผมก็ไปนั่งข้างหน้าปุ๊บ พอนั่งข้างหน้าเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาปุ๊บ
เดินมาว่า มึงภาษาไหนก็ว่างั้น เขาว่าแค่นี้เขาก็ซัดเลยครับ
มานั่งตรงนี้เป็นไรเขาก็ซัดเลยครับตรงนั้นเลย ครับอ๋อซัดหลวงพี่เลยใช่ไหม
เหตุการณ์ตอนนั้นคือเราได้สู้เขาไหมได้ได้ ก็ใส่มาเขาสู้แหละครับ
ก็ป้องกันตัวก็สู้เลยครับ มันก็ อันนี้แหละครับก็ใส่มาก่อนนะ
แล้วมีคนจับแยกไหมตอนนั้น อ๋อเห็นว่าเรื่องยังไม่จบใช่ไหมมีต่ออีกใช่ไหม มีครับ
ครับต้นจับแยกก็สู้กันนะครับสู้สู้ไปสู้มาก็สู้เขาไม่ได้ครับ
เขาก็จับพลิกตัวก็ล้มก็อย่างที่เห็นแหละครับ เขาจะจับคนไว้แหละครับ พระ โอ้โ ห
นี่คือพระองค์อาจนะคุณนะ คือจริง ๆ แล้วน่าจะเป็นเรื่องของอะไรนะ ขัดใจกันใช่
ตรงที่ว่าถ้าพระเอกเนี่ยบวชมาแก่พรรษากว่า ควรจะได้นั่งแถวหน้าต้องนั่งแถวหน้า
ใช่ แต่พระองค์อาจซึ่งพรรษาน้อยกว่าเนี่ยเอ้าทำไมไปนั่งแถวหน้า
ก็พระองค์อาจบอกว่าอัตมาก็ไม่รู้พระอีกรูปนึงก็บอกให้อัตมามานั่งข้างหน้า
ก็เห็นว่ามีเก้าอี้ว่างอยู่ก็แค่คิดว่ามีเก้าอี้ว่างก็นั่งได้ ครับ
จริงไม่ใช่ไง แล้วคุณดูสิอายสายตาญาติโยมเขาไหมเนี่ย
ตายแล้วญาติโยมก็ต้องมาห้ามหลวงพี่หลวงพี่พอพอหยุดหยุด
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแหละค่ะนอกจากคุยกับพระองค์อาจที่โดนแบบโดนขึ้นคร่อมแล้วนะ
พระลูกวัดเล่าเพิ่มเติมด้วยนะ บอกว่านอกจากพระเอกที่คร่อมอยู่บนพระองค์อาจจะต่อยแล้วเนี่ยครับ
พระเอกเนี่ยยังฟาดพระองค์อาจแล้วโอ้ยพระพระสงฆ์เอ่ยชาวบ้านเอ่ยเนี่ย
พอเห็นจังหวะที่จะฟาดอะแย่งเก้าอี้ออกมาจากพระเอกก่อนเลยอะ
ไม่งั้นโดนฟาดจะน่วมกว่านี้มากแน่นะคะ
แล้วด้านรักษาการเจ้าอาวาสบอกแบบนี้ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะให้พระที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือพระที่ชื่อเอกเนี่ยลาสิกขาแล้วค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยพระเอกก็เดินทางออกจากวัดไปในตัวเมืองแล้ว
โอ้เห็นภาพแบบนี้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงจริงเนาะ
ใช่นะฮะแต่ว่าทางด้านของพระองค์อาจเองนะ

เพราะว่าโยมแม่ของพระองค์อาจบอกก็กลัวเหมือนกัน
พระเอกแม้จะศึกไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมาที่วัดมาทำร้ายพระองค์อาจ
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวก็จบกันแล้วก็ให้มันแล้วกันไปนะคะ